เตะทีมชาติไทยชุดใหญ่และรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
วันนี้ก็ลงฝึกซ้อมเบาก่อนที่จะลงแข่งขันเกมอุ่นเครื่อง
ซึ่งไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดทั้งสองนัดตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
มิรวานรายวัชนะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเซิร์ฟ
โดยเน้นที่การวิ่งผ่อนคลายกล้ามเนื้อเป็นหลักนะคะ
จากว่าก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้สนามยังมีน้ำขัง
แล้วก็ใช้เวลาฝึกซ้อมเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ดัชกรทองเหลาที่ถูกเรียกกลับมาติดทีมชาติครั้งแรกในรอบ สาม ปีค่ะ
และหากลงเล่นก็จะเป็นนัดที่หนึ่งร้อยของตัวเองด้วย
ก็ยืนยันนะคะว่าการคว้าชัยชนะของทีมสำคัญกว่าที่ตัวเองจะได้ลงสนาม
ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณโค้ชนะครับที่ที่ให้เกียรติในครั้งนี้นะครับก็
อย่างที่อย่างที่โค้ชได้บอกไว้นะครับว่า ผลงานของทีมเนี่ยสำคัญที่สุด
แล้วก็อยากให้ อันดับของเราเนี่ยขยับขึ้นไปอีกนะครับ
ยังไงก็ผมดีใจนะครับที่ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในในในเกมวันนี้นะครับ
ก็หวังว่าแฟนบอลชาวไทยจะจะสนับสนุนทีมชาติไทยในวันที่แปดนี้
แล้วก็มาเชียร์พวกเราให้เก็บชัยชนะได้ ผลการแข่งขันสำคัญกว่าครับ
ส่วนฟิลิปสโรเวอร์นะคะแบ็คขวาทีมชาติ
ทีมราชบุรี เอฟ ซี ที่ถูกมิรวานรายวัช
เรียกกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งในเกมอุ่นเครื่องกับเคนย่าวันนี้
ซึ่งดาวเตะลูกครึ่งไทยเยอรมันวัย ยี่สิบสาม ปีก็บอกว่ารู้สึกภูมิใจที่ถูกเรียกกลับมาติดทีมชาติ

และเมื่อได้มีโอกาสอีกครั้งก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
คว้าโอกาสให้ได้เพื่อพิสูจน์ตัวเองค่ะ
สำหรับผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกของไทยที่คาดว่าจะลงสนามพบกับเคนยาในวันนี้นะคะ
จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ค่ะ
ผู้รักษาประตูก็เป็นกวินธรรมสัจจานันท์นะคะ
กองหลังจากขวาไปซ้ายก็จะเป็นนรึบดินวิรวัฒโนโดม
อดิศรพรมรัตน์ พรรษาเหมวิบูลย์ แล้วก็เพรียพัฒน์นชยาค่ะ
กลางรับสองคนวันนี้นะคะจะเป็นทิศพันธ์พ่วงจันทร์กับปกเกล้าอนันต์
ส่วนกลางรุกค่ะก็จะเป็นมงคลทศกรัยธีรทรบุญมาทัน
แล้วก็ดัชกรทองเหลาที่น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นที่น่าจะได้ออกสตาร์ทการติดทีมชาติ
แล้วก็สวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยส่วน

สถิติการพบกันนะคะไทยกับเคนย่าเคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งถ้วนค่ะ
ซึ่งต้องย้อนไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
หรือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ เป็นรายการ Kings Cup นะคะ
แข่งขันกันที่สนามสุพัชลาไสยซึ่งในเกมนั้นค่ะไทยชนะเคนยาไปสองประตูต่อหนึ่งค่ะ
ด้านทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่จะอุ่นเครื่องกับจอแดนในช่วงเย็นวันนี้นะคะ
โซรัน ยันโควิช หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ให้นักเตะลงยืดเส้นเรียกเหงื่อเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น
เนื่องจากว่าสนามซ้อมก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักเช่นเดียวกันค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะคะ สอง เกมที่แข่งขันกันที่ เอส ซี จี Stadium สำหรับเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทย
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่จะเจอกับจอแดน เข้าสัญญาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแข่งขัน สิบหกนาฬิกาค่ะ
ต่อด้วยทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะเจอกับเคนยานะคะ เข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สิบเก้านาฬิกาเริ่มแข่งขันจริง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ